คุณผู้ชมทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้ใกล้จะเจ็ดโมงแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าทำอะไรอยู่วางมือก่อนนะคะแล้วเชิญที่หน้าจอทีวีค่ะ
เพราะภาพนี้ที่จะให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมฟังดิฉันเล่าอย่างเดียวไม่ได้
ต้องดูภาพด้วยนะคะเพราะว่าคุณผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะ
เอาภาพภาพนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค
บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาด น่าจะเป็นพญานาคมาให้โชค
คุณผู้ชมดูข่าวนี้อาจจะได้โชคไปก็ได้นะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นั่นแหละค่ะมากันเป็นคลิปเลยนะคะแล้วเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงตัวเลขไหม
มีคนในพื้นที่พูดไปแล้วหนึ่งตัว ว่ายังไงฮะ
เจ็ด ใช่แค่นั้นเหรอ อ๋อเหรอชาวบ้านพูด
คุณดูต่อ แล้วคุณ ผู้หญิงที่นำคลิปนี้มาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะเออ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
ทีนี้พอมันมีคลิปนี้ออกมาเนี่ยทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปยังผู้โพสต์ค่ะ
ได้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่ารอยที่ชาวบ้านเห็นเนี่ย
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรอยเลื้อยของพญานาค
ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
หลังจากชาวบ้านได้มีการทำพิธีบวงสวงศาลพญานาคที่วัดสวนธรรมสุขโต
ในตอนกลางคืนพอเช้าขึ้นมาก็เห็นนี่แหละค่ะ
ทีนี้คูน้ำที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นคูส่งน้ำจากหนองน้ำใหญ่
ในหมู่บ้านยาวไปจนถึงวัดแต่ช่วงนี้น้ำมันแห้งไง
ที่คูแห่งนี้ก็เลยเป็นโครนตมอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะคนที่ไม่เชื่อก็มี
บางคนก็มองว่าเป็นรอยของปลารอยของเต่า
ที่มันพยายามหนีจากคูน้ำแห้งไปหนองน้ำใหญ่ในหมู่บ้านหรือเปล่า
นี่แบบนี้นะคะส่วนคนที่เชื่อว่ารอยนี้เป็นรอยของพญานาคมาให้โชค
ก็นำทูบเทียนหมากพลูมาสักการะเพื่อขอตัวเลข
ขอโชคขอลาบอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะชี้พิกัดนิดหนึ่งนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นคูน้ำใกล้วัดสวนธรรมสุขโตบ้านนาอ้อม
ตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครคุณ
คุณทัศนัยคุณมีโชคบ่อยคุณเห็นไหม คุณเห็นไหม ฮะ ก็เห็น นั่นสิ
ก็เห็นอยู่ เออจะบอกไม่ได้เดี๋ยวมันเคลื่อน จริง ชี้นำทางที